อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรียกได้ว่าต่อเนื่องกันเลย
คือที่จังหวัดราชบุรีเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับเจอกับดวงไฟวูบวาบวูบวาบประหลาดประหลาด

เรื่องนี้ไม่ต้องพึ่งหมอปลาเพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็บุกเข้าไปเลย
ไปพร้อมกับชาวบ้านไปดูว่าจะเจออะไรบ้างครับ

จุดตรงนี้นะครับคือบริเวณปากถ้ำเขาหนองกรวยช้าง
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง
ที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามักจะเห็นดวงไฟประหลาดลอยหายเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ ชาวบ้านรวมไปถึงทีมข่าวของเรานะ

คือพอไปถึงปากถ้ำเนี่ยทุก
เข้าไม่ได้แต่ว่าชาวบ้านเขาเล่าว่าถ้ำแห่งนี้มีตำนานนะ
ประมาณสักสามร้อยปีก่อนเชื่อว่าบริเวณเขาหนองกรวยช้างแห่งนี้
เป็นประตูสู่เมืองลับแล เป็นเมืองลับแลในตำนาน
แล้วเขาบอกว่ามีดวงจิตของชายชาวเมืองลับแลที่ตายไปแล้ว
คอยเฝ้าอยู่หน้าปากถ้ำ เพื่อขับไล่คนที่มารุกล้ำพื้นที่
และป้องกันประตูเมืองลับแลไม่ให้ใครล่วงรู้หรือมาขโมยสมบัติ
คือสารเจ้าพ่อเขากรวยช้างเนี่ยที่ตั้งอยู่หน้าถ้ำ
คือไปดูสภาพแล้วเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างผูกพังแล้วก็รกร้าง
แต่ว่าก็มีหนี้เหมือนกันกระบอกเซียมซี
แสดงว่าก็ต้องมีคนมากราบไหว้มาเสี่ยงโชคอยู่เหมือนกัน
แล้วคนเท่าคนแก่แถวนั้นเขาเล่าว่าตรงนี้น่ะเคยเป็นจุด ยุทธศาสตร์ในสมัยก่อนหนึ่งเก้า
ตอนมีสงครามแต่ข้าศึกไม่สามารถเข้ามาได้นะ
เนื่องจากอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเขาหนองกรวยช้างที่ปกป้องรักษาดินแดนอยู่บริเวณนี้
เอาแล้วเรื่องของความเชื่ออีกแล้ว
ที่เล่าสู่กันฟังไหม

สุดท้ายไปเจอกับสิ่งหนึ่งไปเจอกับอะไรอย่างอื่น
แทนที่เห็นแล้วก็ขนลุกขนพองไปดูภาพเลยครับ
ไม่ใช่ดวงไฟแต่มันคือ คราบคราบงู คือ

ดูจากลักษณะดูจากเกล็ดของมันนะแล้วก็ความยาวของคราบนะ
มันก็ยาวอยู่นะท่าทางมันจะตัวใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว
แล้วอยู่ใกล้กับไอ้คราบงูนี่ยังเจออีก

จะฟักตัวออกมาแบบสดร้อนด้วย
พอเขาเอามืออังดูมันยังอุ่นอยู่นะ
แหมคุณก็
เอาจริงเขาบอกอย่างนั้นบอกว่ามันน่าจะเพิ่งฟักตัวออกมาด้วย
สรุปอีกทีไม่เจอดวงไฟแต่ไปเจอกับไข่งู
กับคราบของงูที่มันลอกคราบเอาไว้

ยังไงซะก็ยังคงทิ้งเอาไว้เป็นปริศนา

จริงอย่าไปลบหลู่นะมันเป็นความเชื่อของแต่ละ

เรื่องราวความเชื่อมันมีหลากหลายแหละคุณผู้ชมแต่